ถามบอกว่าเคยคบ

ผมไม่ไม่ไม่ทราบว่าเขาพูดถึงใครเหมือนกันครับ จริงๆเคยมีไปจีบอะไรไหมคะหญิง คือเมื่อก่อนเราเคยเหมือนกับว่าเคย

คิดว่าถ้าเกิดทำให้เข้าใจผิดอะไรไปก็ต้องขอโทษด้วย
จริงๆครับผม จริงๆความสนิทขนาดไหนตอนนั้นความสนิทตอนนั้น

มอนะครับแต่ผมไม่ไม่แน่ใจว่าคือคนอื่นเขาจะคิดยังไง
แต่ผมตัวผมผมคิดว่าผมให้เกียรติเสมอในทุกเรื่องครับ

คือไม่ถึงขั้นว่าเคยคบหาดูใจกัน

ตอนนี้ก็เห็นว่ามีมีสาวแล้ว

เขาบอกว่าแววมาว่าหน้าเหมือนหน้าเหมือนน้องเปรี้ยว
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วผมไม่อยากให้ไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบอะไรถึงใครกันเลยครับ
ผมว่าเอาแบบไม่ต้องไปเปรียบเทียบดีกว่าไม่ต้องไปพูดถึงอย่างนั้นดีกว่าครับผม

แล้วตอนนี้คือหัวใจไม่ว่างแล้วใช่ไหม ยังว่างอยู่
เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเลยคือไม่ได้เป็นไปตามที่ข่าวออกมานะครับ

ทั่วไป ไม่มีสาวคุยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ

หน้าคมๆตาโตๆอะไรอย่างเงี้ย

จริงสเปคเราไงคะสเปคเรายังไงคะ
ยังผมก็บอกไม่ได้อะคือถ้าเกิดว่าเราคุยแล้วแบบมันมันถูกใจมันใช่มันก็ใช่อะครับ

แล้วคนที่คุยอยู่นี่คุยคุยนานยัง
คือเราเราถ้าเกิดว่าคุยกันก็เป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อนยังไม่ได้ยังไม่ได้มีใครเป็นพิเศษนะครับ
คนไหมคะ เราก็ไม่ได้ระ
จริงๆออกกลัวสาวๆจะงอนไหมอะเพราะว่าเอิญบอกว่าโอ้ยังโสดแต่แบบเออคุยไปเลยคนนี้
ไม่หรอกครับคือเราเราไม่ได้คุยหลายคนแต่ว่าเราต้องใช้เวลาอย่างที่บอกนะครับ
แต่ว่าเรื่องที่ออกมาเนี่ยผมอยากจะให้แบบว่าให้มันจบตรงนี้แล้วก็ไม่อยากให้มีการเปรียบเทียบเกิดขึ้น
เพราะว่าพอเรื่องแบบนี้มาแล้วเนี่ยคือผู้หญิงเขาเสียหายนะครับถ้ามีอะไรให้มาถามผม
แล้วก็ให้จบตรงที่ผมเลยดีกว่าอย่าไปแบบว่าให้มันเป็นต่อเรื่องนี้ไปเลยอะครับครับผมมันไม่ดีกับผู้หญิงครับ
อย่างคนที่จะมาเป็นแฟนอ๋อมได้นี่คือต้องเป็นคนยังไง ก็โอ้โห
มันก็ต้องเข้าใจกันนะครับเวลาเวลาคุยกันก็ต้องเข้าใจแล้วก็ดูแลกันและ
กันได้ครับผมแค่นั้นเองก็พอแล้ว

มีอีกเรื่องหนึ่ง

ผมไม่เห็นเขานะครับ จริงไปงานงานที่แบบว่าเป็นงานสังสรรค์เนี่ย
ผมไปอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วเราอาจจะแบบว่าเอ่อ
รู้จักคนใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม จริงๆแล้วเวลาไปเคยไปไม่งานเดียว
ที่มีขวัญมีก๊อฟด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่เห็นนะครับ เท่าที่ผ่านมาครับ
คือเดินเข้ามาคุยกับเราหลายคนอาจจะคิดว่ามาวีนหรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มีครับผมว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นคือน่าจะเป็นการเข้าใจผิดมากกว่าครับผม
ยืนยันว่าไม่มีเนอะ กับตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นไง ไม่มีครับไม่มีครับแน่นอนก็ปกติครับก็คุยกันได้ครับผมไม่มีอะไร ครับ ก็เป็นแค่เพื่อนกัน
ผมปกติครับผม เราเกรงเกรงเราเกรงเกรงไหมฮะถ้าเกิดมีกระแสข่าวที่ออกมา ไม่เลยไม่เกรงเลยครับ ปกติมากเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันหมดครับผม ขอบคุณครับ โอเค ดูไทยรัฐทีวีเปิด